คือพลเมืองดีเขาไปเก็บกระเป๋าคาดเอวได้
แล้วในนั้นเปิดดูโอ้โหมีเงินอยู่ในนั้นสองแสนบาทเลยนะคะ
ทีนี้ก็เลยมีการเอามาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เพื่อที่จะประกาศตามหาเจ้าของฝั่งเจ้าของนะ
ไม่คิดแล้วว่าเงินนี้จะได้คืนคิดว่ามันจะหายไปแล้ว
แต่โชคดีเหลือเกินที่เจอพลเมืองดีเก็บกระเป๋าได้
แล้วก็มีการนัดหมายส่งคืนกันนะคะ
นายปริญญาทรัพย์เพิ่มอายุ สามสิบห้า ปี ฝั่งเสื้อขาวเนี่ยนะคะ
เป็นเจ้าของร้านคุณธรรมการเกษตร
อยู่ที่อำเภอทัพปุดที่จังหวัดพังงา
แล้วเห็นภรรยาอุ้มลูกน้อยอยู่ด้วยไหมคะ

เข้าพบพนักงานสอบสวนสพเมืองพังงา

ผมเจอกระเป๋าตกอยู่ที่ถนน
แล้วข้างในมันมีเงินอยู่ตั้งสองหมื่นกว่าบาท
แล้วเจ้าของค่ะ
เจ้าของคือนายสวราชบุญสุขอายุสี่สิบปีเป็นคนภูเก็ต
ซึ่งก็ประกอบอาชีพให้เช่าเก้าอี้ชายหาด

มายืนยันว่าผมนี่แหละเป็นเจ้าของกระเป๋าเงิน
ทีนี้ฝั่งพลเมืองดีก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนที่ขับรถมาบนเส้นทางเวียงสะพระแสง

เจอกระเป๋าคาดเอวสีดำตกอยู่หนึ่งใบบนถนน

ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กตามหาเจ้าของ
คนกดไลค์กดแชร์กันเพียบเลยนะคะ

ติดต่อมาว่าผมนี่แหละเป็นเจ้าของกระเป๋าคาดเอวใบนี้
ก็เลยนัดส่งทรัพย์สินคืนที่โรงพักเมืองพังงาเห็นไหม
คือฝ่ายเจ้าของกระเป๋าคือชายเสื้อส้ม
แล้วฝ่ายเสื้อขาวนี่คือพลเมืองดีที่เก็บของได้

ใช่ค่ะฟังเสียงพลเมืองดีหน่อยนะคะ ดีใจแทนแทนเจ้าของเงินที่เขาทำหายนะครับ คือเรารู้สึกยังไงครับถ้าถ้าเกิดว่าเป็นเราทำไม อ๋อผมก็ ผมก็ตกใจอะ
นี่คือหน้าตาพลเมืองดีเขาอิ่มบุญนะ
แล้วหน้าตาเจ้าของกระเป๋าเขาก็ดูอิ่มเอิบจริง

ผิดไปขออภัยสองแสนบาท ปึกละหนึ่งแสนบาท

เอาจริงนะตอนที่ผมทำกระเป๋าหาย

ถือว่าเป็นคงเป็นผลบุญคงเป็นบุญกุศล

ทำให้พลเมืองดีเขาไปเจอกระเป๋าใบนี้
เก็บกระเป๋ามาแล้วมาส่งคืนผม
อยากพูดอะไรถึงคนที่พบเจอแล้วก็ตามหาเราจนจนได้เจอกันนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงที่ทำให้เรารู้ว่า เมืองไทยยังมีคนดีอยู่เยอะ ครับ เนี่ยเวลาที่อ่านข่าวแบบนี้แล้วมันดูมีความ
สุขอะ ใช่ ชื่นใจ เราได้ดูแบบตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลย เดินแบบรับข่าวสาร ครับ